ทีนี้คุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องของน้ำมันปาล์มยังไม่จบนะ
อย่างที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่า

ที่กรมการค้าภายในขึ้นราคาแบบนี้เนี่ย

คุณต้องไปไล่บี้ที่พ่อค้าคนกลางที่โรงกลั่นนู่น
แต่ว่าทางกรมการค้าภายในเขาก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าการที่ปรับราคาของห้างค้าปลีก

มันคือการสะท้อนกลไกตลาดที่แท้จริง

ก็จะได้มากกว่าได้เยอะกว่าที่เคยได้ด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะสำหรับกรมการค้าภายในที่แถลงเอาไว้ ผมยืนยันว่าผมไม่เคยสั่งให้ขึ้นขวดละสิบบาท แต่ผมยืนยันให้ทุกคนขายปรับราคาให้สอดคล้องกับต้นทุน โดยเฉพาะที่เราคุยกันวันนั้นคือปาล์มมันอยู่ที่ ลูกปาล์มอยู่ที่สองบาทสองบาทสี่สิบ ผมมั่นใจว่าการที่ไฟฟ้าช่วย
ที่ปั๊มน้ำมันช่วยเนี่ยราคา ซี พี โอ น้ำมันปาล์มดิบขึ้นลูกปาล์มต้องขึ้นก็เลยต้องบอกบรรดาผู้ค้าปลีกว่าต้องปรับแล้ว
ถ้าอย่าไปใช้ราคาต่ำอย่างนี้ต่อ

มีผู้ลงสกัดบางรายเขายืนยันกับผมนะ

แล้วห้างมาตัดราคาลงเองขาดทุนเอง
เพื่อจูงใจให้มีคนเข้าห้างเยอะขึ้น ตรงนี้ขอร้องว่าเลิกได้แล้ว เนี่ยค่ะก็
อธิบดีกรมการค้าภายในนายวิชัยโภชนกิจค่ะ ก็ตอบข้อซักถามของนักข่าวแล้วค่ะสำหรับกรณีที่ออกมาเปิดแถลงชี้แจง ที่ขอความร่วมมือห้างค้าปลีกในการปรับขึ้นราคาน้ำมันปาล์มขวดนะคะ
ไปขอความร่วมมือไม่ให้นำน้ำมันปาล์มขวดมาจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย แต่ก็ย้ำนะคะ เพราะหลายคนเป็นกังวลว่าโอ้โหน้ำมันปาล์มขึ้นแบบนี้ ราคาอาหารล่ะ จะพุ่งขึ้นหรือเปล่า
อธิบดีกรมการค้าภายในย้ำเลยว่าไม่ขึ้นค่ะ
ราคาอาหารจะไม่ขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะหลายคนก็บอกว่าในอดีตน้ำมันปาล์
มันเคยสูงถึงขวดละ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด บาทมา
แล้วมันก็ไปกระทบกับราคาอาหาร
ทีนี้เขาบอกว่าถ้าน้ำมันปาล์ม

แต่ไอ้การที่ราคาน้ำมันปลามันลดลงไปถึงขวดละยี่สิบห้าบาทนั่นน่ะ
เป็นการลดที่มากเกินไปจนผิดปกติ

นอกจากนี้ผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหา
ด้วยการดูดทรัพย์ผลผลิตน้ำมันปาล์มส่วนเกินออกจากตลาด
ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ทำให้ราคาผลปาล์มปรับตัวสูงขึ้นมาอยู่ที่ สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม
และราคาน้ำมันปาล์มดิบอยู่ที่ สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ถึง ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

ปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับที่เกษตรกรคุ้มทุน
ซึ่งกรมการค้าภายในบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามสถานการณ์ปาล์มน้ำมัน
และน้ำมันปาล์มอย่างใกล้ชิด
เพื่อให้กลไกตลาดปาล์มทั้งระบบในประเทศนั้นอยู่ในภาวะที่สมดุล
ค่ะ ก็อย่าตื่นตกใจไปไม่ต้องไปซื้อกักตุนเอาไว้
มันก็ยังคงมีเพียงพอให้บริโภคแหละ
เป็นการปรับให้มันสะท้อนต้นทุน เดี๋ยวต้อง
ว่ามันมันอาจจะมีการปรับอีก เพราะว่าอย่างที่อธิบดีกรมการค้าภายในเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ขอความร่วมมือให้ปรับขึ้น สิบ บาทนะ แต่เขาบอกว่าขอให้ปรับราคาตามที่มัน ครับ
สะท้อนกลไกจริงสะท้อนต้นทุนจริงมากกว่า